คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้ครับยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้ามร้อยหกสิบสองครับ
จะมีการซ้อมใหญ่เสมือนจริงขบวนพระยุหาญาตราทางชนละมาก
เนื่องในพระราชวิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นครั้งที่สองนะครับ
โดยการจัดรูปขบวนเรือนั้นเป็นไปตามโบราณราชประเพณีครับ
โดยใช้เรือพระราชพิธีห้าสิบสองลำนะครับ
และเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นเข้าใจและเห็นภาพมากยิ่งขึ้น
วันนี้ไทยรัฐทีวีของเราจำลองด้วยกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นความสวยงามของรูปขบวนเรือนะครับ ติดตามพร้อมกันเลยครับ ในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยขบวนพระยุหยาตราทางชลมารค เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นพระราชพิธีเบื้องปลาย กองทัพเรือได้จัดรูปแบบขบวนเรือพระราชพิ
ธีตามโบราณราชประเพณีคือมีสี่สาย หากนับรวมสายพระราชยาน ซึ่งเป็นสายกลางก็จะมีห้าสาย โดยใช้เรือพระราชพิ
ธีรวมทั้งหมด ห้าสิบสอง ลำ ความยาวขบวนเรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เมตร กว้าง เก้าสิบ เมตร ใช้กำลังพลฝีพาย สองพันสองร้อย นาย เรือสองลำหน้าสุดของริ้วขบวน ก็คือเรือประตู มีชื่อว่าเรือทองขวานฟ้าและทองบ้าบิน
เป็นเรือพิฆาตคือเรือเสือทยานชนและเรือเสือคำรณสิน
เรือทั้งสองลำนี้เขียนสีเป็นรูปเสือ
และมีช่องที่มีปืนใหญ่ยื่นออกมา ส่วนเรือที่ทาสีน้ำมันไม่มีลวดลาย
อยู่สายนอกสุดของขบวนเป็นเรือดั้งมีทั้งหมดยี่สิบสองลำ
สิบเอ็ด คู่ทำหน้าที่ป้องกันคุ้มกันเรือสายใน
ยกเว้นเรือดั้งยี่สิบเอ็ดและเรือดั้งยี่สิบสองที่ทาสีทอง
โดยริ้วที่หนึ่งฝั่งธนบุรีจะเป็นเลขคี่ ส่วนริ้วที่ห้าฝั่งพระนครจะเป็นเลขคู่
เรือกลองนอกและเรือกลองในเป็นเรือกราบอยู่ในริ้วขบวนกลางมีสองลำ
คือเรืออีเหลืองหรือเรือกลองนอกเป็นเรือสำหรับรองผู้บัญชาการขบวนเรือพระราชพิธี
อีกลำชื่อเรือแตงโมหรือเรือกลองในเป็นเรือสำหรับผู้บัญชาการขบวนเรือพระราชพิธี
เรือตำรวจนอกและเรือตำรวจในเป็นเรือกราบอยู่ในริ้วขบวนกลางมีจำนวนสองลำ
ทำหน้าที่คุ้มกันขบวนเรือพระที่นั่ง เรือรูปสัตว์อยู่ในริ้วที่สองและริ้วที่สี่
มีทั้งหมดสี่คู่แปดลำโขนเรือจำหลักไม้เขียนลายลงรักปิดทองประดับกระจก
เป็นรูปสัตว์ต่างทั้งสัตว์จริงและสัตว์ในเทพนิยาย
โดยคู่แรกเป็นเรืออสุระวายุพักษ์และเรืออสุรปักษี
คู่ที่สองเป็นเรือกระบี่ปราบเมืองมารและเรือกระบี่รานรอนราบ
ถัดมาเป็นเรือพาลีรั้งทวีปและเรือสุครีบครองเมือง
และคู่สุดท้ายเป็นเรือครุฑเหินเห็ดและเรือครุฑเตร็ดไตรจักร
เรือรูปสัตว์เป็นเรือเหล่าแสนยากรประเภทเรือพิฆาต
ดังนั้น หัวเรือรูปสัตว์ทุกลำจะมีรูกลมสำหรับติดตั้งปืนใหญ่จำลอง
ภายในเรือมีการติดตั้งครุ ประดับอาวุธโบราณได้แก่ เขน โล่ ดาบ หอก
บริเวณทั้งสองด้านของครึ ในริ้วขบวนที่สองและสี่
ที่ต่อท้ายเรือรูปสัตว์ยังมีเรือคู่ชักอีกสองลำ
เรือเอกชัยเหินหาวและเรือเอกชัยเหลาทอง
เป็นเรือพระที่นั่งเอกชัยในลำดับชั้นของเรือพระที่นั่ง
ที่มีศักดิ์เสมอเกือบเทียบเท่าเรือพระที่นั่งกิ่งโขนเรือเขียนลายปิดทอง
รดน้ำเป็นรูปเฮราซึ่งเป็นสัตว์ในตำนาน
สำหรับเรือที่มีความสำคัญและสง่างามมากที่สุด
ในขบวนพยุหายาตราทางชลมากคือเรือพระที่นั่ง
ในครั้งนี้ได้อัญเชิญมาใช้ทั้งหมดสี่ลำ
ประกอบด้วย เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เป็นเรือพระที่นั่งกิ่ง
โขนเรือจำหลักไม้ปิดทองประดับกระจก
เป็นรูปพญาอนันตนคราชหรือพญานาคเจ็ดเสียน
มีการเจาะช่องบริเวณด้านหน้าโขนเรือเพื่อวางปืนจ่ารงจำลอง
ท้องเรือภายนอกทาสีเขียวใช้อันเชิญพระพุทธรูปองค์สำคัญ
ประดิษฐานบนบุษบกย่อมุมไม้สิบสองยอดพุ่มข้าวบิน
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เป็นเรือพระที่นั่งทรง
โขนเรือจำหลักไม้ ลงรักปิดทอง
ระดับกระจกเป็นรูปหงเหมราชมีผู้ห้อยปลายผู้เป็นแก้วผลึก
ท้องเรือทาสีดำซึ่งในพระราชพิธีนี้
พระบาทสมเด็จพระวชิลเกล้าเจ้าอยู่หัว

ในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครทางชลมาก

ประเภทเรือพระที่นั่งศรีศักราช

โขนเรือที่มีลักษณะเชิดเรียวจำหลักไม้
ลงรักปิดทองเป็นรูปพญานาคจำนวนมาก

ตอนกลางลำเรือทอดพระแท่นบันลังกัญญา
ที่ประทับสำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์
เรือพระที่นั่งลำสุดท้ายในริ้วขบวนกลาง
คือเรือพระที่นั่งนารายทรงสุบัน รัชกาลที่ เก้า
เป็นเรือพระที่นั่งรองประเภทเรือพระที่นั่งกิ่ง

ปิดทองประดับกระจกเป็นรูปพระนารายสี่กร
ทรงสาตราวุธ จักร สังคทาและตรีศูล
ประทับยืนบนหลังพญามงคลสุบัน

เจาะช่องบริเวณด้านหน้าโขนเรือ

ตอนกลางลำเรือทอดพระแท่นบันลังกัญญา
ต่อท้ายเรือพระที่นั่งลำสุดท้าย

นอกจากนี้ยังมีเรือแซง

เป็นเรือทหารมีทั้งหมดเจ็ดลำ

เป็นเรือปิดท้ายริ้วขบวน
สำหรับเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน

ในครั้งนี้ก็คือจากฉนวนท่าวาสุกรี
ไปยังฉนวนท่าราชวรดิต
ระยะทางประมาณ สามจุดสาม กิโลเมตร

ที่ประพันธ์ขึ้นโดยนาวาเอกทองย้อยแสงสินชัย
และมีนาวาเอกนัทวัฒน์อารามเกลือ

กรมการขนส่งทหารเรือ
รับหน้าที่พนักงานเหเรือ